พาคุณผู้ชมไปดูคนเมาค่ะเมาแล้วก็ทำอะไรไปทั่วทีบทั่วแดน
ต้องแปลด้วยใช่ไหมทั่วทิพย์ทั่วแดนแปลว่าทำอะไรก็ไม่รู้อะ
เหมือนคนไม่รู้ตัว คือผู้ชายคนนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็เลยพูดติดอีสานนิดนึงนะคะ ยังไง
ขออภัยนะคะหลังจากที่เขาดื่มเหล้าแล้วเมา
หลังจากนั้นค่ะเนี่ยเขาไปเผาเผาพระพุทธรูปตั้งอยู่หน้าร้านสังขพันธ์

เรื่องนี้นะคะถึงตำรวจแล้วพันตำรวจโทนพดลเปลี่ยนรูป
องผู้กำกับการสภ.วารินชำราบค่ะ

ไปออกติดตามได้ตัวแล้ว

นายพงศกรคำชมพูอายุ

หลังก่อเหตุจุดไฟเผา
หนีไปนึกว่าจะหนีกลับบ้าน

ตามไปจนถึงหกโมงเช้าของวันนี้

ไปเจอตัวพงศกรปั่นจักรยาน

แสดงตัวเข้าตรวจสอบแล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดให้พงศกรดู
อ้าวจำนวนด้วยหลักฐานสิพงศกร
ผมเองครับก็ยอมรับว่าผมทำจริง
แล้วก็ต้องพาตัวไปคุยเพิ่มเติมนะคะที่สพวารินชำราบ
พงศกรบอกมาสิทำไมถึงไปทำแบบนี้คืนนั้น
พงศกรบอกว่า ชวนเพื่อนชื่อหมูไปนั่งดื่มเหล้าขาวแกล้ม
มีของแก้มด้วยแต่ของแก้มเหล้าขาวเขาไม่ใช่มะขามเปียกนะคะ
ไม่ได้รูดมะขามเปียกนะสิ่งที่แกล้มเหล้าขาวคือทินเนอร์
ฮะ ปั่นป่วนสิคะทีนี้ เหล้าขาวบวกทินเนอร์

หลังจากเหล้าขาวหมดแยกย้ายกับหมูเพื่อนหมูเนี่ยแยกย้ายกัน

เป็นคน เดินทางมาแถวตลาดโต้รุ่งวารินชำราบ

เขาบอกช่วงเวลานั้นเครียดทะเลาะกับพี่ชายบวกกับความเมา
ก็เลยเอาทินเนอร์ที่ตอนแรกอยู่ในจมูกตัวเองออกมา
คว่างใส่พระพุทธรูปแล้วเอาไฟเผาลงไปเลย

เนี่ยอ้ายเจ้าเฮ็ดเฮ็ดหยังให้เว้าอีหลีซะ
ถามอีกรอบนะคะเอ้าเรื่องนี้
นายเกรียงประสิทธิ์ภูริปรีชาเจ้าของร้านนะคะ
แล้วก็เป็นแม่ของขออภัยนะคะนางเกรียง
เป็นแม่ของนายนรงชัยประสิทธิ์ภูริปรีชารอง
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองวารินชำราบด้วย
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
นอนอยู่ชั้นห้าเพื่อนบ้านเป็นคนโทรมาแจ้งว่า
ข้างล่างไฟไหม้พอลงมาดูไฟมันดับไปแล้ว
เพราะว่าเพื่อนบ้านเข้ามาช่วยกันตามคลิปจากกล้องวงจรปิด
เนี่ยส่วนพระพุทธรูปได้รับความเสียหายไปนะคะ

ซึ่งเจ้าของร้านก็บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน

เอาส่วนประวัติของพงศกร
พงศกรเคยถูกดำเนินคดีฐานบุกรุกลักทรัพย์สารตัดสินจำคุกห้าเดือน

แล้วมาก่อเหตุเผาพระพุทธรูปอีกครั้งแบบนี้ค่ะ
อาพงศกรอย่าดื่มเยอะอย่าดมเยอะมันมัน